โดยเฉพาะใครก็ตามที่ชอบเดินป่าปีนเขาและถ้าหากว่าคุณไปเจอของสิ่งนี้
บอกเลยว่าอย่าแตะต้องเด็ดขาดค่ะ
เดินป่าแล้วเจอแบบนี้ห้ามจับหรือทำลายเด็ดขาดค่ะ
เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดจับจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับเรา
สิ่งนี้เขาเรียกว่าที่เลี้ยงผี
เป็นความเชื่อของชนเผ่าปากเกยอค่ะ
โอ้ นี่

พี่เลี้ยงผีค่ะคุณผู้ชม
อะดังนั้นต้องเตือนสายแอดเวนเจอร์
สายเดินป่าปีนเขากันซะหน่อยว่า
ถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณไปเจอลักษณะสิ่งของแบบนี้
อย่าไปแตะ ต้อง เด็ดขาด นะคะ จึง ทำพิธี เลี้ยง ผีไ
ชาวปากาเกยอหรือว่าชาวกะเหลี่ยงสกอ
ที่เขาอาศัยอยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาบอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าที่ เลี้ยงผี อยู่ บริเวณนี้
จัดทำขึ้นมาเป็นไปตามความเชื่อและภูมิปัญญาของ
ชาวโบร่ำโบราณของชาวปากากยอด้วยนะคะ
เขาว่ากันว่าทำแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดไฟป่า
เพราะว่าชาวเขาเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในป่าแล้วก็มักเจอปัญหาไฟป่าอยู่บ่อยครั้งใช่ไหม
ก็เลยต้องทำพิธีเลี้ยงผีไฟอืมพิธีเลี้ยงผีไฟในภาษากะเหลี่ยงเนี่ย
เขาเรียกว่าพิธีหลือเมโตค่ะทำขึ้นมาเพื่อหวังให้คุ้มครองชาวบ้าน
วิธีการก็คือจะนำไม้ไผ่มาต่อกันเป็นลักษณะให้มันเป็นเสาขึ้นมาแล้วเป็นที่พื้นที่ให้ผีเนี่ยอยู่นะคะ
จากนั้นก็จะนำไก่มาถวายเหมือนเป็นอาหารให้ผีกิน
โดยจะนำเลือดของไก่เนี่ยไปป้ายทุกเสาที่อยู่บริเวณนั้นมีกี่เสาก็ป้ายป้ายเอาไว้
แล้วก็ถอนขนไก่มาแปะเอาไว้ที่รอย เลือด ค่ะเนี่ย ค่ะก็เป็น สัญลักษณ์ ให้รู้กันว่าตรงนี้ นะ ในป่า เราเจอแบบนี้ห้าม จับหรือทำลายเด็ดขาดค่ะเขา
นี่คือที่เลี้ยงผีเป็นอาหารของผีอย่าไปแตะต้องอย่าไปรบกวน
ดังนั้นถ้าหากว่าใคร เดิน เที่ยวป่า ใน เขตอำเภอจอมทองจังหวัด เชียงใหม่ แล้วไปเห็นที่ เลี้ยงผี แบบนี้ ชาวปกาเกอะญอต้อง อาศัยอยู่ในป่า และเจอ กับปัญหาไฟป่าอยู่บ่อย ครั้งจึง ทำพิธีเลี้ยงผี
ก็ดูแต่ตาแล้วกันมืออย่าต้องนะคะเพราะเชื่อกันว่าถ้าใครไปจับไปแตะไปเคลื่อนย้ายทำลายเนี่ยจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเรา ค่ะ
เป็นเรื่องความเชื่อของเขานะ เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ
เป็นพิธีกรรมที่ชาวปากากยอหรือชาวเขาเขาเลื่อมใสสัทธามากนะไม่ควรไปรบหลู่ด้วย
แล้วขอบคุณข้อมูลดีคลิปดีนะคะจากเธอคนนี้คุณเอวาเรสนะคะ